และแน่นอนล่ะคุณผู้ชมค่ะการที่เราจะไปหาอะไรอร่อยกินเราก็ต้องมีเงินมีทองใช่ไหม

หลายคนเนี่ยมีอาชีพหลักอาชีพประจำกันอยู่

ส่วนใหญ่อาชีพเสริมเนี่ยมันก็จะมาจากความชอบความสนใจใช่ไหมคะ
เหมือนคุณพี่ท่านนี้ค่ะก็มาจากความชอบเหมือนกัน
แต่จะชอบอะไรแล้วมาสร้างเป็นอาชีพแบบไหนไปดูค่ะ
อ้าวไปส่องหม้อนี้เลยนะจ๊ะ

เออให้เดากันไปคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูนะคะว่าเขายกหม้อออกมาจากเตาแล้ว
คนแล้วในหม้อนั้นมันมีอะไร
เหมือนถั่วแดงต้มน้ำตาล

เดี๋ยวมันคล้ายหอยเล็กหอยเสียบ
คุณชนะ คุณถูกต้องเลยที่คุณพูดมานะ
เหรอ มันคือหอยค่ะ

นี่แหละตามหากันเองนี่แหละเพราะว่าหาดมันใหญ่หากันไม่เจอ
จะบ้าแล้วไปหาหอยเสียบ

ตอนเด็กเนี่ยเวลาไปเดินตามชายหาดเนี่ย

หอยเสียบคือ เอาขึ้นมานี่ไง เจ็บไหม

แต่ว่า ถ้าพี่คนนี้เขาไปหาเขาไม่ไม่โดนหอยเสียบเท้า

แต่ว่าเขาได้เงินมามากมายไก่กอง
คือไอเดียแล้วก็อาชีพเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นได้เพราะว่านางสาวธนัชชาโชติวงศ์

แล้วก็สามีเนี่ยนะคะเป็นชาวตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
บอกว่าอาชีพเสริมที่ว่านี้ก็คือการทำหอยเสียบขายนี่แหละนะคะ
หารายได้เพิ่มให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี
หอยเองทำเองขายเองรสชาติก็บอกได้เลยว่า
เป็นไปตามความชอบของตัวเองด้วย
คือเรื่องของเรื่องนี้นะคะคุณธนัชชาและสามีเนี่ย

เวลาจะไปกินไปซื้อที่ไหนเนี่ยแหม่มันไม่ถูกปากถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่
ก็เลยชวนคุณสามีนี่แหละไปหาหอยมาทำกินเอง

ต้องควบคุมคุณภาพเองได้เลยนะคะ
พอไปหาหอยมามันเยอะมากค่ะ
ก็เลยว่าถ้าหามาได้เยอะขนาดนี้แล้วนะขายเลยละกัน
โอ้เหรอ ใช่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อว่าหลายคนที่ชอบกินหอยเสียบแล้วรสชาติไม่ถูกใจ
มากินฝีมือเราอาจจะถูกใจและที่สำคัญถูกใจยิ่งกว่าคือราคาถูกมาก
หอยนี่นะคะสามขีดห้าสิบบาทเท่านั้น
เรื่องราวของการสร้างอาชีพเป็นยังไงไปฟังเสียงคุณธนชาเลยค่ะ
คนชอบกินแล้วชอบกินมาก ใช่ใช่แล้วก็ขายสามขีดห้าสิบขายประมาณเนี้ยขายคนบ้านๆกินเอง เราดองเองเคี่ยวเองไง อืมไม่เอาแพงเนาะ ใช่ คน หอยหายากไหมเดี๋ยวนี้ เหรอ แล้วกี่วันเราถึงจะไปหาทิ้งหรือว่าหมดแล้วก็ ไปเอา หายากนะ หายาก ประมาณ เดือนเดือนละหน โอ้โฮดู ดูเขาตั้งใจมากนะครับ อา ค่ะ

กำไรให้กับคนอื่นบ้างเหมือนกับ
ว่าอยากจะเติมความสุขให้เขาให้กินอร่อยเหมือนที่เราทำอะก็ทำขายซะเลยนี่เราเห็นหลายคนนะที่แบบว่าทำอาหาร
อร่อย หรือ รู้สึกว่าไปกินที่ไหนมาแล้วไม่ถูกใจให้น้อยเกินไป เราทำเองซะเลย แบบเนี้ยก็เป็นตัวอย่าง อีกหนึ่งอาชีพคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนตั้งใจทำมาหากินด้วยนะ อืม อืม อา ค่ะ อืมครับ อ๋อ ถูกต้อง อันนี้ก็ดีนะคุณ มันเป็นอาชีพเสริมได้ด้วย คือ จริง ๆ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเนี้ยคนเรา ใช่ ค่ะ
ไม่ได้ทำอาชีพแค่อาชีพเดียวหรอกอะไรที่มันเป็นอาชีพเสริมเล็กน้อยที่มันทำได้ง่ายไม่ได้หนักหนาสาหัส
ตาย ใช่ใช่อย่างผมเนี่ยเวลาไม่ได้อ่าน
ผมก็ต้องไปวิ่งนะ ไปวิ่งออกกำลังกายเพื่อ สุขภาพของ เรา คุณยัง ไงคะวิ่ง ราวเป็นอาชีพเสริม คุณไปแถวไหนคะเดี๋ยวจะไปบอกตำรวจไว้ล่วงหน้าฮัลโหล เจอแล้วค่ะคุณตำรวจ ได้ แซวเล่น
ใครจะไปวิ่งราวไม่เอาเข้าคุกเสี่ยงคุก เสี่ยง ตาราง ฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ได้ไปเอาของใคร เออเอาไปคืนได้แล้วของที่ เอามาเอาไปคืน ไม่มีล้อเล่นแหมคุณชนะเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก นะ ค่ะถ้า จะทำก็มากกว่านี้